เหมือนเรื่องนี้เลยน่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมเห็นข้างหลังไหม
ลุงวินหวิดดับสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอ

อีกแล้วนะคะสายเคเบิ้ลห้อยระยงระยางแล้วไปเกี่ยวคอคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเขตย่านสายไหมค่ะ
ลุงขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วดูนะ

แล้วดูสิฝนก็ตกแล้วนี่เรามองไม่เห็นเลยนะว่ามีสายห้อยลงมา

แล้วเกี่ยวคอลุงอะหวิดขาดเลยนะคะรถล้มเลยนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้นะคะ
ฝนตกลงมาด้วยถนนเปียกด้วยจากนั้นไม่นานมีมอเตอร์ไซค์ขี่มา
นี่นะคะอีกมุมหนึ่งให้เห็นกัน
พอโดนปุ๊บรถล้มทันทีเลยค่ะ
สายสื่อสารเกี่ยวคอคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
สุดท้ายทั้งคนทั้งรถเนี่ยนอนล้มลงมา
คนขี่มอเตอร์ไซค์ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
แล้วมีพลเมืองดีจอดรถขี่รถเข้ามาช่วยเหลือคุณผู้ชมคะ
อุบัติเหตุนี้สะเทือนใจมันใกล้ตัวจริง

บนถนนแถวแถวซอยเพิ่มสินหกสิบหกสายไหมกรุงเทพ โอ้โห
ลุงผู้เคาะร้ายคนนี้ชื่อว่าลุงดำรง
หรือว่าลุงดำใจบุญอายุห้าสิบแปดปี

บาดเจ็บเลยนะคะมีแผลยาวที่คอเนี่ยเกือบฟุตเลยอะ
โอ้ยยาวมากนี่สายสื่อสารต้นเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนนี้อาจจะเก็บขึ้นไปแล้วนะคะ

เพราะว่ารถล้มอย่างที่เห็น
ลุงดำใจบุญพูดไม่ได้ค่ะเพราะอะไร
เพราะว่าลุงดำเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียง

ลุงดำเองก็ต้องตอบคำถามกับสื่อมวลชนด้วยด้วย

ได้ใจความแบบนี้บอกว่าตอนเกิดเหตุ
เขากำลังนำข้าวไปให้สุนัขจรจัด

ตอนนั้นเนี่ยมีฝนตกลงมาเล็กน้อย

มันมีสายสื่อสารเนี่ยตกลงมาหนึ่งเส้น

ขณะตอนที่ขี่มาเนี่ยลุงบอกดีนะ
เร็วมากหากขับเร็วกว่านี้

หรืออาจจะขั้นคอขาดไปเลย ก็ได้ อืมอืม

มาส่งบ้านน็อกดาวน์เนี่ยขับผ่าน
แล้วก็เกี่ยวสายเคเบิ้ลตกลงมา

ขี่มาพอดีเลยก็เลยเป็นอุบัติเหตุขึ้น

ขอให้ลุงหายเร็วแล้วกันนะคะ